ส่วนเรื่อง อยู่เหมือนกันนะคะสำหรับกรณีที่นายธนุใจดีพ่อของผู้ช่วยสสระนองเนี่ย
ถูกฆ่าหมกบ่อน้ำลึกสี่เมตรสภาพคือหัวทิ่มลงไปในบ่อ
แล้วก็ที่ข้อเท้าถูกเอาเชือกมัดเอาไว้
เบื้องต้นเนี่ยก่อนที่จะมีการมาพบศพก็คือมีการส่งข้อความมา
เห็นบอกว่าเป็นชาวเมียนมาส่งมาเรียกค่าไถ่ถูกไหมคะ
แต่ตำรวจสืบไปสืบมาเขาบอกว่า

ไม่น่าใช่การเรียกค่าไถ่แล้วล่ะเพราะ
นายธนุเนี่ยผลการชนะสูตรออกมาแล้วเขาเสียชีวิตตั้งแต่แปดกรกฎาคม
แต่ข้อความเรียกค่าถ่ายส่งมาเก้ากรกฎาคม
อ้าวก็ถ้าตายไปแล้วจะส่งข้อความมาเรียกค่าไถ่ได้ยังไง
ลองฟังดูนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยมาอีกหลายคนแล้ว
มีคนที่ถูกสอบตั้งแต่สิบกรกฎาคมจนถึงวันนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลยก็มีเหมือนกันนะคะ
วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีค่ะไปเกาะติดเรื่องนี้นะคะ ที่สภปากจันจังหวัดระนองค่ะ
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาเนี่ยยี่สิบคนละเป็นชาวเมียนมาสิบแปดคนซึ่งเป็นคนงานในสวนของผู้ตาย
มีคนไทยอีกสองคนที่เป็นญาติห่างของผู้ตายนะคะ
ส่วนคนแรกที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือนายไซไอเลสชาวเมียนมาเนี่ยเขายังคงให้การปฏิเสธบอกเขาไม่รู้เรื่องจริงๆ
เขาเนี่ยมีชื่อคือตำรวจอะไล่สืบไปปรากฏว่าไอ้ต้นทางโทรศัพท์มือถือที่ส่งข้อความมาเรียกค่าไถ่เนี่ยคือเบอร์ของนายไซไอเลส
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าใครส่งข้อความไปเขาบอกเขาถูกเอาชื่อไปซื้อซิมโทรศัพท์เนี่ยค่ะข้อความเนี้ย
ฉันได้จับพ่อของคุณฉันต้องการเงินฉันอยากพูดภาษาพม่าคือตำรวจไล่ตรวจสอบไปเขาบอกว่าเบอร์มือถือต้นทางเป็นของนายไซไอเลส
ไซไอเลสบอกว่ามีคนเอาชื่อเขาไปซื้อซิมโทรศัพท์ แต่ล่าสุดตำรวจปล่อยตัวไซไอเลสแล้วนะคะเพราะว่าเขามีพยานมายืนยันพยานคือนายจ้างของนายไซไอเลสที่พังงาค่ะมายืนยันบอกว่าวันเกิดเหตุ
นายไซไอเลสเนี่ยไม่ได้อยู่พื้นที่ระนองเพราะอยู่กับนายจ้างคนนี้ที่จังหวัดพังงามาโดยตลอดตำรวจก็เลยต้องปล่อยตัวชั่วคราวออกไป ส่วนช่วงเที่ยงค่ะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะแล้วก็เป็นคนออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนด้วยว่าตอนนี้มุ่งประเด็นไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวมากกว่าเพราะอย่างที่บอกว่าพอผลชันสูตรการเสียชีวิตของนายธนุออกมาแล้วเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่แปดกรกฎาคมแล้วแต่ครอบครัวเพิ่งไม่ได้
ข้อความเรียกค่าไถ่คือเก้ากรกฎาคมมันประหลาดค่ะ ส่วนผู้ต้องสงสัยตำรวจบอกว่าคุมตัวหมดแล้ว ขยายผลอยู่เพื่อจะจับตัวผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะมีการร่วมมือกันระหว่างคนไทยและเมียนมาและน่าจะมีคนก่อเหตุมากกว่าสองคนนะคะ ส่วนบาดแผลค่ะตอนแรกเราเข้าใจว่าถูกจอบตีถูกจอบ
ค่อนข้างเครียดมากก็เลยต้องพาไปสงบสติอารมณ์ก่อน ผู้สื่อข่าวก็เลยพยายามสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นแต่นายซอก็ปฏิเสธอย่างเดียวเลยนะคะว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นค่ะ
รถเวฟมารับอะจำได้ไหมเราบอกไม่ใช่เหรอ เออเรา ฮะ สรุปบอกไม่บอกครับ เห็นไหมสรุปเห็นไหม

เห็นอย่างเดียวเลยแล้วเราเห็นตานุล่าสุด

เคยเห็นเมียเราไปหาตานุบ้างไหม เคยเห็นไหม ไปหาที่บ้านเหรอ
เท่าแก่เรียกไปหาที่บ้านเหรอ
ครับบ่อยไหมครับ ไม่รู้เหมือนกัน อืม เขาเรียกไปทำอะไร
แล้ววันที่เท่าแก่ตายเราเห็นไหมครับ

ไม่เห็นเหรอ?
ส่วนผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงที่เป็นคนไทยนะคะ
บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเป็นสิบกิโลเลยค่ะ
ก็บอกว่าคือบ้านอยู่ใกล้กับไร่ของคนตาย
ตำรวจเรียกเธอไปสอบตั้งแต่ตีสี่ของวันที่สิบกรกฎาคม
จนวันนี้เนี่ยสิบสองกรกฎาคมแล้วเธอบอกเธอยังไม่ได้กลับบ้านสักทีเลย
แบบนี้ว่าเธอไม่เคยมีปัญหาอะไรส่วนตัว
ไม่เคยยืมเงินผู้ตายไม่เคยทะเลาะไม่เคยอะไรเลย

เพราะผู้ตายเนี่ยจ้างให้เข้าไปช่วยเก็บผลไม้
จำปาดะเอยมังคุดเอยเก็บเสร็จก็ได้รับค่าจ้างตามปกติ

อยู่ครอบครัวมีความสุขดีไม่เคยทะเลาะไม่เคยอะไร ตอนนั้นตกใจมากๆที่ว่าทางตำรวจเนี่ยเขามามาเรียกให้เราไปสอบแบบนี้ ก็ไม่ตกใจเพราะไม่ได้ผิดอะไรไง อ่า บริสุทธิ์ใจทุกอย่าง พร้อมเพราะว่าให้ไปกดสอบหมดแหละที่บ้านก็ ซึ่งซึ่งมีเรื่องการยืมตังค์ยืม ไม่มีเรื่องเลย ไม่มีไม่มี ไม่มีก็ไม่รู้เดี๋ยวนายจับได้เองใช่ไหมเออคนพิษมันก็ต้องพิษมันอย่างขามเละใช่ไหมแต่เราไม่ผิดอะไรเราไม่กลัว
คือวันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้น
ที่ไปนะคะก็ไปบ้านของนางเบี้ยวนี่แหละ
ที่อยู่ที่บ้านหินตั้งอำเภอกระบุรีที่ระนอง
ห่างจากบ้านของครอบครัวนายธนุไปสิบกิโล
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนางอารีอายุสี่สิบสี่ปี

นางอารีให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
ตอนน้องสาวอายุสิบสามมีความสัมพันธ์กับนายธนุผู้ตาย
จนท้องนะคะได้ลูกสาว
เรื่องนี้ทางครอบครัวของนายธนุเนี่ยก็รู้
รู้ทุกอย่างแต่ก็เลิกรากันไป
พอน้องสาวคลอดลูกออกมาเลยยกเด็กให้คนอื่น

พอลูกชายของน้องสาวอายุได้สิบหก
น้องสาวมีรักครั้งใหม่เป็นครั้งที่สามกับนายอำนวย
นายอำนวยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายธนุ
แต่ครั้งนี้ไม่ได้มีลูกด้วยกันนะ
ไม่ได้มีลูกกับนายอำนวยก็อยู่ด้วยกันมาจนเนี่ยแปดเก้าปีแล้ว

น้องสาวบอกว่าจะไปเปลี่ยนถังแก๊ส
แล้วก็จะเข้าไปในสวนของนายธนุผู้ตาย
เนื่องจากว่าภรรยาของนายธวัฒน์ลูกชายของผู้ตายอะค่ะ
บอกว่าถ้าจะหาผลไม้ไปขาย
ให้ไปดูผลไม้ในบ้านสวนของนายธนุผู้ตายอะนะ

พอเข้าไปไม่เจอนายธนุผู้ตายนะคะ

ทำให้น้องสาวก็คือนางเบี้ยวนามสมมุติคนนี้
กลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปเฉยเลย เห็นบอกว่ามีจำป้าถ้าอยากได้จำป้าให้ไปเลที่นู้นมามีจำป้าอยู่

ซึ่งถ้าถ้ามันโดนเคยกว่านี้

เลย ครับไม่ใช่

ให้ความจริงทั้งสองด้านเลย
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพ
กล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวเราได้มาหน่อยนะคะ
บ่ายสามโมงครึ่งวันที่แปดกรกฎาคม
วันที่ผลชนสูตรบอกว่านายธนุเสียชีวิตนะคะ
จับภาพนายธนุอยู่ที่บ้านค่ะ
แล้วก็มีนี่นี่นะคะเขายังมีชีวิตอยู่นะ
แล้วผู้ชายคนนี้คือนายสุรินเป็นวินมอเตอร์ไซค์
มารับแล้วก็ขี่รถออกไปนะคะ
บ่ายสามโมงครึ่งแปดกรกฎาคม
นายธนุยังมีชีวิตอยู่นะคะหลัง
จากนั้นสี่โมงเย็นในวันเดียวกันค่ะ
เห็นนายธนุซ้อนท้ายรถของนายสุริน

ทีมข่าวก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้างั้นคนที่อยู่กับนายธนุ

เพราะผลชนสูตรออกมาบอกแล้วว่าเขาเสียชีวิตวันที่แปด
ก็เลยย้อนไปคุยกับนายสุรินพรมเพชร
วินมอเตอร์ไซค์วัยเจ็ดสิบเก้าปีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าโอ๊ยผมรับส่งผู้ตายมาสามปีแล้ว
โมงเช้าวันเกิดเหตุผู้ตายโทรมาหาผมเอง
ให้เข้าไปรับเข้าบ้านสวนหน่อย
จนกระทั่งเกือบสี่โมงเย็นผู้ตายก็โทรมาอีก
บอกให้ไปรับที่บ้านไปส่งกลับบ้านสวน
แต่เขาจะส่งแค่บริเวณบ้านคนงานเมียนมาร์เท่านั้น

หลังจากนั้นเขาก็ไม่รู้เรื่องอีกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ด้านนายธวัฒน์ใจดีผู้ช่วยสสระนองที่เป็นลูกชายผู้ตายนะคะ
ก็บอกว่าต้องขอขอบคุณทางตำรวจด้วยที่ให้ความสำคัญ
แล้วก็เร่งรัดคดีนี้เพราะถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญแล้วก็โหดเยี่ยมมาก
มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถนำตัวคนร้ายมาลงโทษได้อย่างแน่นอนค่ะ